คุณผู้ชมกลับมาช่วงนี้นะคะมากันที่เรื่องปากท้องค่ะ
พูดถึงเรื่องนี้เนี่ยหลายคนบอกโอ้ ตายแล้ว

เมื่อวานนี้รู้ไหมว่าพี่ถึงบ้านพี่ทำอะไรก่อน

โอ้เดชะบุญฉันซื้อพริกเอาไว้เยอะพอสมควร
เออเพราะบ้านพี่พี่ทำกับข้าวไง

แล้วก็เป็นวัตถุดิบสำคัญของร้านเขาด้วยนะ

แล้วก็เป็นเรื่องใกล้ตัวนะคะคือตรงนี้เรียกว่าเศรษฐกิจปากท้องเลยแหละ
เพราะทุกบ้านเนี่ยต้องใช้พริกนะคะอาหารของคนไทยเนี่ยคือรสจัดจ้านใช่ไหมคะ
เขาใช้พริกอยู่แล้วนะคะเนี่ยก็เป็นวัตถุดิบหลักเลยในการประกอบอาหาร
นักข่าวของเราค่ะลงพื้นที่ไปที่ตลาดบางลำพูไม่ใช่กรุงเทพนะ
ขอนแก่นค่ะเป็นตลาดใหญ่จำหน่ายผักแล้วก็อาหารสด
ไปสำรวจตรวจสอบราคากันหน่อยโอ้โหปั่นแบบนี้ไหมพี่เบิร์ตบ้านพี่
โอ้นะคะ นี่ไงมันต้องใช้พริกไอ้แดงใช่ไหม
อันนี้เรียกว่าพริกจินดาใช่ไหมพี่เบิร์ตใช่ไหมคะพบว่าที่ตลาดบางลำพูเนี่ยนะคะ
ราคาพริกเนี่ยจำหน่ายกันที่กิโลกรัมละสองร้อยบาทจากเมื่อก่อนเนี่ย
ราคากิโลกรัมละแปดสิบบาทเท่านั้นนะคะ คือ จากสองร้อยแปดสิบบาท
เพิ่มขึ้นเท่าไหร่อะสองร้อยตั้งแปดสิบหาร สองจุดห้า เท่าใช่ไหม
สองจุดห้า เท่า ไอ้แพงแบบนี้มาประมาณสองเดือนแล้วนะคะ
พ่อค้าแม่ค้าบ่นเป็นเสียงเดียวกันบอกว่าตั้งแต่ขายพริกมา
ไม่เคยเจอราคาแบบนี้มาก่อนถือว่ามหาโหดมาก
แพงที่สุดในรอบ ยี่สิบ ปี ถ้าลองเอาไปชั่งกิโลนะ
แล้วนับเม็ดดูคือก่อนหน้านี้เมื่อวานเราบอกว่าเฮ้ย
พริกแพงตกเม็ดละบาทเลยเหรอ พ่อค้าแม่ขายที่ตลาดบางลำพู ใช่
บอกว่าคุณนักข่าวคุณลองเอาพริกหนึ่งกิโลไปชั่ง
แล้วก็เนี่ยเอามานับเม็ดดูแล้วก็หารด้วย
ราคาตกเม็ดละหนึ่งบาทจริง ตกเม็ดละหนึ่งบาทจริง จริงเหรอ
ถามว่าพริกแพงแล้วใครเดือดร้อนเรานี่แหละเดือดร้อน
บรรดาพ่อค้าแม่ขายที่ต้องซื้อพริกที่ถือว่าเป็นวัตถุดิบในเมนูต่างของร้านเนี่ย
อย่างร้านส้มตำที่เราชอบทานกันนะฮะแม่ค้าขายส้มตำนี่ท่านนี้ค่ะ
เมื่อวานเราไปคุยกับแม่ค้าท่านนี้ด้วยนะคะบอกว่าที่ร้านใช้พริกแดงตำส้มตำประมาณวันละสองกิโล
สั่งมาจากร้านประจำกิโลกรัมละร้อยแปดสิบบาทตอนนี้แม่ค้าท่านนี้นะคะ
ท่านบอกว่าต้องแบกรับต้นทุนที่สูงขึ้นแล้วก็ถามต่อเอ้า
ก็ในเมื่อพริกแพงทำไมไม่บวกเข้าไปในราคาล่ะเนี่ย
จานนี้จากขายเคยขายสี่สิบขายสี่สิบห้า ห้าสิบ
แม่ค้าท่านนี้บอกว่าไม่หรอก ยุคเศรษฐกิจแบบนี้แล้วยุคโควิดด้วย
หาลูกค้าก็ลำบากแบบนี้ถ้าเกิดไปขึ้นราคากลัวลูกค้าจะหายไป
อันนี้ก็จริงอันนี้ก็จริงคุณผู้ชมรับชมข่าวอยู่นะฮะ
ทั้งทางหน้าจอไลน์หรือว่าในเฟซบุ๊กนะฮะส่งมาบอกกันได้
ว่าตอนนี้พริกที่คุณซื้อล่าสุดราคาเท่าไหร่แล้วราคาอาหารส้มตำยำอะ
ที่บ้านคุณเขาขึ้นราคาหรือเปล่า
เป็นจานละกี่บาทบางร้านก็ไม่ขึ้นแต่บางร้านอาจจะขึ้นราคากันไป
ส่งมาบอกข้อมูลกันหน่อย ตอนนี้คุณผู้ชมบอกมาบ้างแล้วก๊อฟนะฮะ
ราคาเฉลี่ยอยู่ที่กิโลกรัมละสองร้อยบาทครับจากร้อยเอ็ดและนนทบุรี
ตายตายตายเอาแพงจริงนะ
ยุคนี้แพงกันหมดนะฮะส่วนที่พิสุนุโลกครับ
ราคาพริกแม้วในตลาดร่วมใจนะครับนะครับ
ปักป้ายขายกันที่ราคากิโลกรัมละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาท
หรือว่าขีดละยี่สิบบาทส่วนพริกจินดาแดงนะฮะ
กิโลกรัมละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทถ้าเกิดเด็ดคั่วก็เป็นหนึ่งร้อยแปดสิบบาท
แม่ค้าบอกว่าราคาขึ้นจากเดิมเป็นเท่าตัวแล้วครับ
นะตอนนี้ลูกค้าเลิกซื้อแบบกิโลแล้วอะ
หันไปซื้อแบบถุงเอาพอกินไปก่อนแล้วกันมันถูกกว่า
อะไรแบบนั้นนะครับอืม นี่แหละฮะที่เชียงใหม่ครับ
คุณผู้ชมครับในตลาดเมืองใหม่แหล่งค้าส่งสินค้าเกษตรใหญ่ที่สุด
จังหวัดเชียงใหม่ครับพริกสดเนี่ยราคาเพิ่มขึ้นเท่าตัวครับ
แม่ค้าต้องปรับตัวมาขายปลีกแบ่งขีดอะนะฮะแบ่งขายแบบขีดครับ
ละขีดขีดถุงหนึ่งก็ยี่สิบบาทนะฮะแพงกว่าเดิมเท่าตัวเหมือนกัน
เพราะเมื่อก่อนเนี่ยขายถุงละสิบบาทเท่านั้นลูกค้าบางคนบอกว่า
ขณะนี้ต้องมีแบงค์พันธุ์นะสำหรับการซื้อพริกมาใช้ประกอบอาหาร
จากเมื่อก่อนเนี่ยซื้อแค่ไม่กี่ร้อยบาทได้พริก สองสาม โลนะฮะเดี๋ยวนี้ซื้อครั้งหนึ่งเกือบพันบาท
มีคุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นมาจากสุราษฎร์ธานี บอกว่าเมื่อวานซื้อพริกจินดาแดง สิบสี่ เม็ด ยี่สิบ บาทเออ
ยังไม่เด็ดคั่วให้ด้วย เออ อันนี้เม็ดละบาทกว่า
คือใต้น้ำท่วมไงใต้น้ำท่วมเยอะปีนี้
อีกคนนึงก็บอกว่าตอนนี้ลาบก้อยจานละแปดสิบแล้ว ราคามันขึ้น

ชนบุรีเหรอพี่เบิร์ตพอกันนะคะแต่ว่าที่ชนบุรีเนี่ยเขาลองเอาพริกหนึ่งกิโลมาชั่งเป็นถุงแบบนี้
แล้วก็หารด้วยราคาต่อกิโลเขาบอกว่าตกไม่ถึงเม็ดละหนึ่งบาทตามที่เป็นข่าวนะฮะ
มาดูหน่อยนะคะที่ชนบุรีที่ตลาดใหม่ชนบุรีเนี่ยถือว่าเป็นตลาดใหญ่เลยแหละนะคะ
ตอนนี้ไปดูพริกแดงราคากิโลกรัมละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทพริกขี้หนูสวนกิโลกรัมละหนึ่งร้อยสี่สิบบาท
เพราะฉะนั้นถ้าหารแล้วก็ตกเม็ดละไม่ถึงหนึ่งบาทเนี่ยนะคะก็ถือว่ายังโอเคอยู่สำหรับชาวชลบุรีบางคนเนี่ยนะคะ
ที่ในภาวะพลิกแพลงแบบนี้นะคะ พลิกแพลงไม่ใช่พลิกแพลงใช่ไหม พลิกแพลง นะคะ พลิกแพลงค่ะ อืมพริกเออ
คือก็บอกว่าตอนนี้ถ้าไปสำรวจตรวจสอบเนี่ยโดยเฉพาะตลาดค้าส่งด้วยแล้วเนี่ยนะ
ราคาที่ชลบุรีก็ไม่ได้สูงลิ่วจนแบบโอ้โห สองร้อย สองร้อยห้าสิบ ต่อกิโลนะคะ ครับ
สำรวจจากท้องตลาดไปแล้วทีนี้มาสำรวจตรวจสอบร้านที่เขาต้องใช้พริกกัน
นี่ค่ะส้มตำน้องรีจอยโจ๊ะร้านนี้นะคุณสโลแกนเขาคือไม่เผ็ดไม่ขาย
แต่ยุคพลิกแพงแบบนี้จะเปลี่ยนโซโลแกนไม่เผ็ดก็ขายหรือเปล่าคุณดูสิโอ้โหตายแล้วเห็นแล้วแสบท้องเลยนะคะ
คนตำส้มตำเนี่ยตำไปน้ำตาไหลเลยนะ นะฮะไม่ใช่ไม่ใช่พริกกระเด็นเข้าตานะพริกแพง ใช่ พริกแพงใช่
แล้วเนี่ยเห็นไหมคะโอ้โหตายแล้วเหมือนพริกเนี่ยเป็นส่วนประกอบหลักไปเลยนะคะ
พริกแห้งวันละหนึ่งร้อยกิโลกรัมโอ้โห รวมแล้วสองร้อยกิโลกรัมต่อวันตอนนี้ราคาพริกเนี่ยมัน
งสูงขึ้นกว่ากิโลกรัมละสองร้อยบาทราคาเพิ่มขึ้นกว่าเท่าตัว
ทำให้ต้นทุนเนี่ยเพิ่มขึ้นลุงโจ๊ะเราก็ถามแกต่อนะคะ
ลุงโจ๊ะแล้วพลิกแพลงแบบนี้นะ ลุงคิดว่าหนึ่ง
สาเหตุเพราะอะไรสองลุงจะปรับเพิ่มราคาส้มตำ
พหลกรุงเทพนะคะ เออนะคะ ใช่นี่แหละ ลุงโจโจบอกว่าที่ราคาพริกแพงแบบนี้นะ อ่า คุณคุณดูครกเขาก่อนโอ้โห เออ
ไม่เกี่ยวกับภัยพิบัติไม่เกี่ยวกับอากาศหนาวอะไรหรอกแต่เป็นเพราะ
พ่อค้าคนกลางนั่นแหละตัวดีเลยโกงราคาพริก อย่างที่ก๊อฟบอกไป
บวกเรื่องของค่าขนส่งใช่ไหมคะครับแต่ลุงโจโจ้บอกว่าถึงแม้พริก
จะมีราคาแพงก็ต้องซื้อเพราะต้องรักษาลูกค้าเอาไว้แต่ถ้าเกิดว่าเป็นไปได้
อยากให้มีการตรวจสอบและควบคุมราคากันหน่อยเพื่อไม่ให้กระทบกับพ่อค้าแม่ขาย

ส่วนราคาปรับขึ้นไหมลุง
ลุงบอกว่าราคาเดิมรักษาลูกค้าเหมือนเดิม
พริกแพงแต่ว่าราคายำยังเท่าเดิมใช่ไหม
ใช่ อ่า โอ้ดูโค้กเขาดีพริกเต็มเลยฮะ เออฮะ
คือถ้าสมมุติว่ามันจะแพงนะแล้วชาวสวนได้นะ
ผมยังโอเคดีกว่าพ่อค้าคนกลางมาโขกมาโขกมาโขก
ชาวสวนก็ได้เท่าเดิมไอ้คนปลายทางคนซื้อก็ซื้อแพง
ต้นน้ำชาวสวนกลาง น้ำพ่อค้าคนกลาง เออ
ปลายน้ำก็ คือร้าน ส้มตำแล้วก็พวกเรา โอ้โหแล้วมันไปกระจุกตัวอยู่ที่คนกลางอะ พวกเรานี่แหละเออ
ราคาพริกเนี่ย คุณผู้ชมก็ยังส่งมาเยอะนะเรื่องของราคาพริกนะฮะ